ช่วยกันตามจับโจรรายนี้หน่อยต้องบอกว่าอุกอาจแล้วก็ใจดำมาก

ก็ไปเปิดประตูหลังบ้านแล้วก็ไปเปิดไฟในบ้านเปิดไฟในห้องครัว
คนเราตื่นมาทำอะไรอะคุณอาบน้ำแปลงฟัน
ยายแกก็เข้าไปในห้องน้ำกำลังแปลงฟันอยู่เลยค่ะ
ที่คอยายแกมีสร้อยเป็นสร้อยพระนะคะ
นี่ห้องน้ำนี่นะ มันก็อยู่ในบ้านนะ เออห้องน้ำเนี่ย มันอยู่ในบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายค่ะเนี่ยเข้ามาข้างหลังคุณยาย
เอาผ้าคลุมหัวคุณยายแล้วกระชากสร้อยคุณยายไปเลยอะ

คือน่าเกลียดมากนะคะ
คือเดินจากหน้าบ้านเนอะตามไปถึงในห้องน้ำ
นี่ค่ะแต่เคราะห์ดีคือคนร้ายได้ไปแค่สร้อย
แต่พระเครื่องกับตะขอเกี่ยวสร้อยเนี่ยมันตกอยู่ในอ่างล้างหน้านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้ามืดค่ะที่บ้านเลขที่ แปด
ตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
คุณยายที่ว่านี่ก็คือคุณยายจันมโนโฮงนะคะอายุเจ็ดสิบสามปี
ก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็ยืนรอตำรวจมา
เล่าเรื่องให้ฟังด้วยอาการตกใจเลยค่ะ

ยายเอาสร้อย ใส่คอ

คนร้ายอย่างที่บอกได้ไปแค่สร้อยคอทองคำหนักสองบาทนะคะ
ส่วนพระตกอยู่ในอ่างล้างหน้ากับตะขอ
คุณยายบอกว่ายายแกวิ่งตามไปด้วยนะ
คือรีบดึงผ้าออกแล้ววิ่งตามคนร้าย
เห็นหลังไวค่ะว่าคนร้ายปีนข้ามรั้วกระโดดออกไปทางบ้านเพื่อนบ้านที่มีประตูทางออกถนนอีกทางหนึ่ง
ยายแกเห็นลักษณะนะคะว่าเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เสื้อกล้ามกางเกงลายทหารสามส่วนค่ะตำรวจสพเมืองแพร่พอได้ข้อมูลมา
ก็รีบไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลยแต่ปรากฏว่ามุมมันไกลไปหน่อยอะค่ะ
ก็ไม่ค่อยชัดแล้วคุณผู้ชมเห็นที่เป็นเส้นนี่ไหม
มันคือสายไฟค่ะมาบังกล้องวงจรปิดหน้าตีเจ้าของสายไฟจริงเลยนะ
ปล่อยให้ห้อยระโยงระยางแบบนี้เนี่ย ใครเป็นเจ้าของช่วยไปดูด้วยนะคะ มองไม่เห็นเลย
เก็บให้หมดด้วยอะตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะคะ
คุณยายจันเนี่ยแกอาศัยอยู่บ้านคนเดียวค่ะแล้วบ้านแกเปิดเป็นร้านขายข้าวสาร
นึ่งถ่านหุงต้มแล้วก็น้ำมันเติมรถคาดว่าคนร้ายอะ
คงเคยมาดูลาดเหลาแล้วแล้วก็รู้ว่ายายจันทร์อยู่บ้านคนเดียว
เลยตัดสินใจก่อเหตุอุกอาจบุกเข้าไปในบ้านแบบนี้